ติดตามข่าวกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ มาดูคลิปภาพเป็นเรื่องของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ตำรวจเราเนี่ยแหละค่ะ มีเรื่องปะทะกันนิดหน่อยกับผู้ที่ใช้ใช้รถใช้ถนน ค่ะ อืม
เนื่องจากว่ามีการตั้งด่านตรวจแต่ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนคนนี้เนี่ย
เขาไม่สวมหมวกกันน็อกไง ทีนี้ก็เลยต้องมีการเปรียบเทียบปรับกันน่ะนะคะ ค่ะ
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต้องไปดูคลิปกันก่อน
เราไปดูคลิปกันเลยนะคะ เขาตรวจแอลกอฮอล์กันไม่ใช่เหรอฮะ แอลกอฮอล์นั้นเรา เมาเราไม่ขับ
คลิปภาพเนี่ยก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละเขาบ่น

ผมไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ แต่ว่า ค่ะ
คือเขาตั้งข้อสังเกตเพราะว่าจริงแล้วด่านตรวจตรงนี้เนี่ย
เขาบอกว่าด่านตรวจตำรวจตรวจแอลกอฮอล์
เขาไม่ได้เมาแล้วมาตรวจอะไรเขาล่ะ

เวลามีด่านแบบนี้คือตรวจแอลกอฮอลเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว
แต่ตัวเองก็มีความผิดไงไม่สวมหมวกกันน็อกมันก็อันตรายใช่ไหมคะ

ก็เลยมีการปะทะคารมกันเล็กน้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงบ่นของคนขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ผ่านเพจดังเลยค่ะเจ้าพ่อคลิปเด็ด

แค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกต้องอายัดทะเบียนรถเลยเหรอ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็อย่างที่เห็นในภาพ
ผู้ชายในคลิปเขาบอกว่าเขาไปซื้อหมอนข้าง
แล้วก็หมอนหนุนผ้าปูที่นอนที่ห้างสรรพสินค้าย่านพระขนง
แต่พอขากลับมาเจอด่านตำรวจจราจรสอนอพระโขนงตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์

ตำรวจเนี่ยรีบแจ้งข้อหาไม่ใส่หมวกกันน็อกรีบออกใบสั่ง
ไม่เห็นอกเห็นใจประชาชนบ้างเลย
จะสี่ทุ่มอยู่แล้วมากวดขันวินัยจราจรอะไรตอนนี้นะคะ
แล้วก็ยังบ่นอีกบอกว่าสังคมอยู่ยาก
ตำรวจอยากได้เงินเป็นหลักแค่หมวกกันน็อกต้องอายัดทะเบียนเลยเหรอครับ
ซึ่งช่วงที่ผู้ชายคนนี้กำลังวิจารณ์การทำงานเนี่ย
ฝั่งตำรวจเองเขาก็มีคลิปออกมาเหมือนกัน
ไปฟังเสียงกันบ้างค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
มันไม่ใช่ความผิดอาญาคดีอาญาแค่คดี
ครับผม ผมเขียนแล้วผมรับแล้ว
ก่อนหมอนข้างฉายไฟด้วยคือจะได้ถ่ายชัดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือเอาจริงคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ถ้าตามกฎหมายก็ต้องสวมหมวกกันน็อก
ไม่ว่าเวลาไหนก็ตามจริงก็ไม่มีกฎหมายยกเว้นนะคะ
เป็นความปลอดภัยของตัวผู้ขับขี่เองด้วยนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามเรื่องนี้
ไปยังตำรวจสนพระขนงยืนยันบอกว่า
ตำรวจไม่สามารถอายัดทะเบียนรถได้
แต่ว่าเจ้าของรถคันดังกล่าวอาจจะไม่มีใบขับขี่

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามกับตำรวจ

ก็แสดงความเห็นไปในแนวทางเดียวกัน
บอกว่ากฎหมายเขาก็บอกแล้วให้สวมหมวกกันน็อก

ตัวเองไม่ใส่พอโดนจับก็อ้างไปสารพัดล่ะค่ะ